ถึงแม้ว่าจะเจอร่างของคุณโมแล้วแต่มันยังไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ
เพราะว่ามันยังมีอีกหลายประเด็นหลายมุมที่สังคมโดยเฉพาะคุณแม่ตั้งคำถาม
อุบัติเหตุหรือฆาตกรรม แตงโมนิดามันเกิดอะไรกันแน่บนเรือลำนั้น
คือเราเอากันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยนะคะ
ต้นน้ำเนี่ย คุณชวนกันไปทำไมบนเรือลำนั้นคุณไปกันทำไมตั้งแต่ต้น
แล้วความสัมพันธ์ของคนบนเรือเนี่ยความสัมพันธ์เป็นอย่างไร
แล้วระหว่างที่ล่องเรือกันไปมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบนเรือนี่คือกลางน้ำ
ปลายน้ำคือหลังจากที่คุณแตงโมเนี่ยเธอพลัดลงไปจากเรือแล้ว
หลังจากนั้นพวกคุณทำไมไม่อยู่ช่วยกู้ภัยในการแจ้งเบาะแสแจ้งพิกัด
ว่าคุณแตงโมพลัดตกลงไปตรงไหนอย่างไร
ทำไมคุณถึงติดต่อทนายความก่อน
อันนี้ชุดข้อมูลชุดความสงสัยเหล่านี้มันยังคงคลางแคลงใจสังคมอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วหน้าที่ของห้าคนที่อยู่บนเรือต้องตอบคำถามสังคมให้ได้
เมื่อวานนี้พี่หนุ่มกัญชัยทำหน้าที่ ถามแทนเราได้อย่างดีเยี่ยม
ข้อสงสัยที่อยู่ในใจก็อาจจะพอทุเลาเบาบางไปได้บ้าง
แต่เชื่อว่าคำถามหลักยังคงอยู่นะคะ
ทีนี้ภาพนี้คุณผู้ชมเห็นหน้าจอตอนนี้ค่ะ
เป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่หลากหลายหน่วยงานผู้เชี่ยวชาญ
ลงไปที่อู่จอดเรือตรงนี้อีกรอบหนึ่งนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
ไปตรวจเอาให้ละเอียดยิบทุกอนูเลย
ถามว่ารุ่นของเรือมีความสำคัญตรงไหน
รุ่นของเรือมีความสำคัญค่ะเพราะจะไปผูกโยงกับลักษณะบาดแผลของคุณแตงโม
รุ่นของเรือลำนี้ ปอบอกว่าเรือลำนี้ซื้อมาเมื่อปลายปีที่แล้ว
ธันวาคมหกสี่ ซื้อมาในราคาสามล้านสี่แสนบาท

นั่นแปลว่าอะไรคะถ้าคุณซื้อมาใน
ราคาสูงขนาดนี้นี่ขนาดว่ามือสองนะ คือผู้เชี่ยวชาญด้าน
เรือบอกว่าถ้าเกิดว่า ราคาเรือสูงขนาดนี้ใบพัดของ
เรือพี่เบิร์ตจะไปสัมภาระสัมภาระใบพัดของ
เรือถ้าเกิดว่าไปโดนอะไรกระแทกมันจะหยุดแต่เรือลำ
นี้จากการพิสูจน์เบื้องต้นไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ จากการ
พิสูจน์ทราบเบื้องต้นใบพัดของเรือแม้ว่าจะถูกของแข็ง
กระแทก ใบพัดก็จะยังหมุนต่อ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าลักษณะ ครับ
ของบาดแผลจะต้องไม่เป็นบาดแผลเดียวที่เรียบร้อยขนาด
นั้น แต่อันนี้เดี๋ยวต้องพิสูจน์ให้ทราบ ละเอียดเชิงลึก
นะว่าสุดท้ายแล้วใบพัดของเรือเนี่ยถ้าเกิดว่าถูกของ
แข็งกระแทกแล้วเนี่ยมันจะหยุดเครื่องเลยไหมถูกไหมถ้าเกิดว่าหยุดเครื่องเลย
อันนี้ตอบคำถามได้จะไปสอดคล้องกับลักษณะบาดแผล ทีนี้ลักษณะทางกายภาพของเรือคุณผู้ชม ครับ
ห้องน้ำสำคัญ ห้องซ่วมสำคัญสำคัญตรงไหนคะ สรุปแล้วอะหนึ่งมีไม่มีก่อนมีสองเสียไหม เสียไหม
อ่า ประเด็นนี้ที่พี่เบิร์ตชูธงมาคือใช่ตั้งประเด็นมาคือใช่เพราะตอนแรกเนี่ยปอบอกว่าอะไรคะ
ห้องน้ำเสียใช่ไหม คุณแตงโมก็เลยต้องไปฉี่ท้ายเรือ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่คุณแตงโมพลัดตกลงไปขึ้นมาแล้วช่วงจังหวะที่เขาหายไปอะ
มีข้อมูลเชิงลึกนะคะบอกว่า คุณปอไปสอบถามไปปรึกษาทนายความ ซึ่งก็คือทนายความตั้มทนายความตั้มออกมายอมรับแล้วว่าไปนัดเจอกันจริงๆไปกินข้าวไปเจอกันแล้วสุดท้ายทนายความตั้มบอกว่าไม่รับทำคดีนี้เพราะไม่สบายใจ อืม อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าความไม่สบายใจเกิดจากอะไร แต่ที่แน่ๆเอากลับมาประเด็นของห้องน้ำห้องน้ำห้องส้วมมีความสำคัญตรงไหน
ตอนแรกปอบอกว่า ห้องซ่วมเสียใช่ไหม ตอนหลังมาบอกว่าไม่เสีย ทำไมถึงกลับคำพูดว่าไม่เสีย อืม ครับ
ผู้จัดการของอู่เรือบอกว่าผมแจ้งไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าห้องน้ำของเรือสปีดโบ๊ทลำนี้มันเสีย อืม
ทุกคนรู้ข้อมูลชุดเดียวกันว่ามันเสียเรียนกำลังจะชี้ให้คุณผู้ชมเห็นประเด็นนี้ค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะว่าตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาสองคนก็คือโรเบิร์ตกับปอว่าอะไร
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ครับ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วทำไมแจ้งข้อกล่าวหานี้กับคนสองคน
อีกสามคนที่เหลือทำไมไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามหลักกฎหมายเนี่ยคือ
กฎหมายจะไปดูเลยว่าใครเป็นผู้ควบคุมและครอบครองเรือลำนี้ใครเป็นคนบังคับเรือคะ
โรเบิร์ตใช่ไหม ใครเป็นเจ้าของเรือคะปอใช่ไหม
คนควบคุมคือโรเบิร์ตคนครอบครองคือปอคุณผู้ชมตั้งประเด็นนี้ไว้ก่อนนะคะ
ทีนี้ทีนี้ทำไมปอถึงกลับลำตอนแรกบอกไม่บอกบอกเสีย
แล้วตอนหลังบอกไม่เสียเพราะเรียนไปถามทนายความมา
ทนายความบอกว่าถ้าปอจะต่อสู้เพื่อพ้นผิดให้หลุดคดี
ต้องต่อสู้ให้ได้ว่าการตายของแตงโมไม่ได้เป็นผลมาจากความประมาทของเขา
แล้วจะต่อสู้ยังไงอะ ก็ต้องต่อสู้ให้ได้ว่า
แตงโมที่พลัดตกลงไปจากเรือเนี่ยเขาตกลงไปตายเอง
เขาตกลงไปตายเองแปลว่าอะไรต้องต่อสู้ให้ได้ว่า
คุณแตงโมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าห้องน้ำไม่ได้เสียแต่คุณเลือกที่จะไปฉี่ท้ายเรือ
จนกระทั่งคุณพลัดตกลงไปเองภาษากฎหมายเรียกว่า
ยอมเสี่ยงภัยด้วยตัวเองนี่เห็นไหม
พอจะเห็นภาพไหมคะหรือกรณีที่สองมันเป็นเหตุสุดวิสัยคือ
พยายามบอกแล้วพยายามป้องกันแล้วพยายามที่จะบอกแล้วว่าห้องน้ำเนี่ย
มันไม่เสียนะแต่โมก็ยังไปเองเนี่ยนี่คือประเด็นที่
ปจะใช้ต่อสู้ในทางกฎหมายนี่หรือเปล่าที่ทำให้ปอพูดสองครั้ง
ไม่เหมือนกันอันนี้ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
อันนี้กายภาพของเรือทีนี้เอาให้ลึกกว่านั้นคุณผู้ชม
ล้างไปแล้วหมดหรือยัง นะฮะ ค่ะ สัญญาณ จี พี เอส อันนี้ก็สำคัญว่ามันตรงกับที่ทั้งห้าคนเนี่ย
ให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วให้ข้อมูลกับพี่หนุ่มเมื่อวานหรือเปล่า
อีกประเด็นที่สำคัญพิกัดที่แต่ละคนนั่งบนเรือ

มันเป็นเรือไม่ได้ใหญ่เลยมันไม่ใช่เรือสำราน
มันเป็นไปได้ไหมพี่คนคนหนึ่งที่เดินจากลักษณะคือกลางเรือ
ไปท้ายเรือแล้วไปฉี่แล้วทุกคนบอกตรงกันว่าไม่เห็นว่าโมไปท้ายเรือ
คนเดียวที่เห็นคือคือใครนะ คือแซน แซน อืม
นี่ค่ะตำรวจบอกว่าต้องตรวจสอบให้ได้ว่าพิกัดที่แท้จริงของแต่ละคนเนี่ย
อยู่ตรงไหนกันแน่ มันจะไปเชื่อมโยงกับการพลัดตกน้ำของคุณแตงโมอย่างไร
แล้วในเรือลำนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติม
แก้ววายหนึ่งแก้วขวดน้ำพลาสติกสามขวดกระติกน้ำแข็งเสื้อชูชีพ
ซองพลาสติกและคราบวายโฟกัสไปที่สองเรื่อง
แก้ววายหนึ่งแก้วก็คือหนึ่งใบกับคราบวายอันนี้เป็นประเด็นสำคัญ
เอาคราบวายก่อนคราบวายนี่แม่ยิ่งไม่เชื่อเลยอะ
เห็นลักษณะคราบไว้ที่มันเป็นลักษณะคือเหมือนสาด
เหมือนกับว่าแม่ตั้งประเด็นว่ามันมีลักษณะการทะเลาะกันบนเรือ
แล้วทำให้คราบวายมันกระจายได้ขนาดนั้นหรือเปล่า
เพราะคราบวายเนี่ยแม่บอกว่ามันไม่ใช่วายหกแบบธรรมดา
หรือมันไม่ใช่ว่าเรือโครงเคลงแล้ววายหกนะคะ

คราบวายอันนี้ตำรวจก็ต้องไปชี้
พิสูจน์ทราบให้ได้ว่าลักษณะการหกมันหกอย่างไรหกจากใคร

ในรายการโหนกระแสและปอพูดตั้งแต่แรกบอกว่าทุกคนในในเรือเนี่ย
ดื่มไวน์กันหมดเลยไปกันกี่คนคะ
ไปห้า หกคน ไปหกคนไปหกคน
แล้วทำไมเจอแก้ววายใบเดียว แล้วแก้วที่เหลือไปไหน

ได้ค่ะ แล้วขวดวายไปไหนอะ
แล้วขวดวายไปไหนแล้วขวดวายแตกบ้างไหมหรือยังไง

ขวดวายไปไหนแก้ววายที่เหลืออีกห้าใบไปไหน
ลักษณะแบบนี้เป็นการพยายามทำลายหลักฐานอะไรบางอย่างหรือเปล่า
อันนี้ตำรวจก็ต้องพิสูจน์ทราบให้เราเนี่ย
เห็นชัดด้วยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่หน้าที่ตำรวจตำรวจมีหน้าที่ไปเค้นมาให้ได้
ว่าสิ่งที่เราตั้งคำถามคืออะไร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งท่านบอกว่าเท่าที่ตรวจสอบเนี่ย
ก็คือเมื่อวานเนี่ยยังไม่สามารถชี้ชัดได้หรอกนะคะว่า
แท้ที่จริงแล้วคุณแตงโมเนี่ยพลาดตกลงไปเอง
หรือมีใครทำให้เธอตกลงไปจากเรืออันนี้ตั้งไว้
ส่วนบาดแผลบาดแผลนี่น่าสนใจมาก
บาดแผลเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งดูใบพัดนี้นะคะ ครับ
ท่านบอกว่าไปตรวจสอบเครื่องเรือเกี่ยวกับระบบหล่อเย็น
ซึ่งใต้เครื่องเรือจะมีท่อสำหรับดูดน้ำเข้าไปในเครื่องเรือ
เพื่อระบายความร้อน คุณผู้ชมฟังตรงนี้ช้าชัด
หากคุณแตงโมถูกใบพัดของเครื่องเรือฟันที่ขาขณะตกลงไปในน้ำ
จะต้องมีเศษเนื้อเข้าไปอยู่ด้านในของระบบหล่อเย็น อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำรวจทำคือส่งไอ้ทั้งหมดเนี่ยไปตรวจแล้วนะคะ
ไปตรวจแล้วนะคะ คุณผู้ชมฟังเสียงพลตำรวจโทจิรพัฒน์
ภูมิจิตผู้บัญชาการภูธรตำรวจตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะ
วันนี้ก็ให้กองพิสูจน์หลักฐานมาเก็บ ร่องรอยในเครื่องยนต์เพิ่มขึ้น
อาจจะพบ ดี เอ็น เอ ในเครื่องยนต์ใบพัดอะไรทั้งหลายแหล่
ทุกอย่างนี้เราเราเราตอบโจทย์ตอบตอบข้อสงสัยด้วยด้วยวิทยาศาสตร์
อะ ขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งมากนะฮะ
ลงมาดูแลคดีนี้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วย
ส่วนกล่องสมองกลของเรือค่ะไปตรวจสอบเพื่อดูความเร็วของเรือ
ตั้งแต่นำเรือลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาจนขณะเกิดเหตุว่าใช้ความเร็วเรือเท่าไหร่
เขามีการจำกัดเรื่องของการใช้ความเร็วหรือเปล่าเรืออย่างรถเนี่ยมีนะ
ไม่เกินร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม
ว่าวิ่งแล่นในแม่น้ำลำคลองสาธารณะแบบนี้ต้องมีต้องมีการกำหนด
ใช่ค่ะแล้วแรงม้าของเครื่องยนต์เนี่ยสามร้อยแรงม้านะคะ
อันนี้มหาศาลเรือลำนี้ ใช่ค่ะนะคะอ่า
จะเอาข้อมูลชุดนี้แหละไปเปรียบเทียบกับคำให้การของกลุ่มเพื่อนทั้งห้าคนว่า
มันไปเกี่ยวยงสอดคล้องกับไทม์ไลน์ที่เขาให้สัมภาษณ์สื่อ
ให้สัมภาษณ์พี่หนุ่มอย่างไรบ้างนะคะ
นอกจากนี้คุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกัน
ก็คือตรงนั้นแหละค่ะที่แซนอ้างว่าโมไปนั่งยองฉี่นั่นแหละนะคะ
เพื่อพิสูจน์ทราบว่าสามารถทำได้หรือไม่ มีพื้นที่เพียงพอที่จะให้คนคนหนึ่งเนี่ย
ไปนั่งปัสสาวะแบบยองหรือเปล่า อันนี้เฉพาะที่อู่เรือนะคะ อืม